ผู้ชมครับที่สมุทรปราการนี่ก็ทวงหนี้กันโหดเหลือเกิน

ไฟ ไฟไฟพอ ไฟพอ ไฟ ไฟปล่อยก่อน ไฟ นี่ฮะ
ฝั่งเจ้าหนี้นี่มาดักรอลูกหนี้อยู่
แล้วฝั่งเจ้านี้นี่ไลฟ์เฟซบุ๊กเลยนะ

บอกว่าติดหนี้เขาอยู่สองล้าน
นี่คนห้ามหย่าค่ะนี่ไม่ใช่ว่าอย่าทำนะ

แต่สุดท้ายก็มีคนเข้าไปช่วยกันห้ามนะครับทุกผู้ชมครับ
คือในคลิปเนี่ยผู้หญิงเสื้อดำ
ถูกทำร้ายนี่แล้วเข้ามาอีกหลายคนเลยนะฮะ
ทางฝั่งที่มาทำร้ายบอกว่าคือเจ้าหนี้ของผู้หญิงคนนี้
ซึ่งกู้เงินมาสองล้านแล้วไม่จ่ายคืน

แถมยังไปพูดกับคนอื่นว่าไม่มีใครตามเธอเจอหรอก
สุดท้ายกลุ่มเจ้าหนี้บอกสืบทราบ

ปรายศนีย์พระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการนะครับ

แล้วลงมือแบบนี้เลยนะฮะพร้อมกับไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วย

ทางแก๊งเจ้าหนี้ทำร้ายจนจนหนำใจแล้ว
ก็ท้าทายลูกหนี้บอกจะไปแจ้งความก็เชิญเลยนะ

นี่ฮะลากลงมาอย่างนี้เลย
ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
อันนี้เขาอ้างไว้อย่างนี้นะตามข้อมูลจากที่เขาไลฟ์เฟซบุ๊กเอาไว้นะ

แล้วก็ไปดูในไลฟ์ที่ไลฟ์ไว้ตอนทำร้ายกันเนี่ย